คุณผู้ชมครับมีข้อมูลที่ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วง
แต่อย่าตื่นตระหนกเกี่ยวกับสถานการณ์ของโรคโควิด สิบ
ในประเทศไทยนะครับ ล่าสุดมีการพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบ
เพิ่มอีกหนึ่งคนที่ศูนย์อพยพ
การสู้รบบ้านอุ้มเปี้ยมพบพระจังหวัดตาก
ล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งล็อกดาวน์นะครับที่ค่ายลี้ภัยนี้แล้วฮะ
หรือว่าศูนย์ชั่วคราวคณะกรรมการช่วยเหลือระหว่างประเทศ
ศูนย์ผู้ลิภัยการสู้รบบ้านอุ้มเปี้ยมตะบนคีรีราช
ว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่ง ราย ซึ่งขณะนี้ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้ว
และได้นำตัวผู้สัมผัสใกล้ชิดเจ็ดรายไปกักตัวนะครับในค่ายผู้ลี้ภัยเพื่อเฝ้าดูอาการนะฮะ
สำหรับผู้ป่วยรายดังกล่าวเป็นชาวเมียนมาครับเพศชายอายุ สี่สิบแปด ปี
อาศัยอยู่ในค่ายอุ้มเปี้ยมอยู่มานานแล้วนะครับแล้วก็มีประวัติเดินทางออกไปนอกค่าย เขาไปไหนบ้าง
เบื้องต้นแจ้งว่าชายคนนี้เนี่ยลักลอบออกไปทำงานที่บ้านป่าคาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
และกลับเข้าค่ายอุ้มเปี้ยมเมื่อสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
กลับมาเขาอ่อนเพลียครับนอนพักที่บ้านแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนต่อมามีอาการไข้เหนื่อยซีด
กระทั่งวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนมาตรวจที่โรงพยาบาลวัดไข้ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส เกิน สามสิบ
แพทย์จึงส่งตรวจที่โรงพยาบาลนะครับในศูนย์อพยพ อุ้มเปี้ยมนั่นแหละ
และวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนครับมีรายงานผลเบื้องต้นว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็มีการสั่งล็อกดาวน์ศูนย์อพยพบ้านอุ้มเปี้ยมในเวลาต่อมา
ล่าสุดครับนายพงรัฐพิรมรัฐท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากระบุว่า
เหตุการณ์ที่มีผู้ติดเชื้อที่ลักลอบเข้ามาประเทศแล้วก็มาอยู่ในศูนย์พักพิงหนึ่งรายนั้น
เบื้องต้นส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้วนะครับ
เพื่อให้เกิดความรัดกุมมากที่สุดนะฮะในการปฏิบัติงานทางจังหวัด
ได้มีการเพิ่มลวดหนามหีบเพลงพร้อม ทั้ง จัดชุดลาดตระเวนนะครับ
ป้องกันคนที่จะลักลอบออกจากค่ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ
ผมเคยเข้าไปทำข่าวที่ค่ายนี้นะฮะก็มีจำนวนผู้อพยพเนี่ย
ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็อยู่กันอย่างหนาแน่น ขณะเดียวกันนะครับ
มีการสั่งล็อกดาวน์หมู่บ้านห้ามเดินทางข้ามหมู่บ้านในศูนย์อพยพนะครับ
เพื่อควบคุมสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในค่ายด้วยนะฮะ
ก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงแต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกครับ